ที่มันสร้างสรรค์เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเกิดมา
เกี่ยวเรื่องนี้มันเริ่มมาตั้งแต่ปีวันที่ยี่สิบสองพฤษภามาแล้ว

เราก็ทำตามพัฒนาโลกเขาอยู่แล้ว
ยังไม่ผ่อนยังยังยังยังไม่ถึงเวลา
เขาเคยเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองบ้างยังอะ เปลี่ยนแปลงยัง

ยังไม่รู้ดูสถานการณ์ก่อน
ผมทำทุกอย่างมันสงบเรียบร้อยเพื่อเดินไปสู่ตามรถแมพของผม
แล้วท่านจะอยู่ตรงไหนกันนะหืม
คุณไปถามเขาสิ ไปถามเขาเขาทำอะไรบ้าง

เขายังไม่หยุดเลยนะผมก็ไม่ต้องไม่ได้มองเขาเป็นศัตรูเลยเนี่ย

แต่เขาก็ไม่ได้เห็นในความสิ่งที่ผมทำดีๆให้กับเขา
ก็คงยืนยันในสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอดว่ามันถูกต้อง
โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงข้อกฎหมายถึงวิธีการบริหารจัดการที่มันถูกต้อง

ผมก็ทำแค่นั้นเองทำให้มันถูกต้อง
แค่ทำให้ถูกนี่ยังไม่ยอมเลยแล้วจะยังไงต่อไปล่ะ
แล้วมันจะเกิดขึ้นเยอะกว่าเดิมไหมในรัฐบาลต่อไป
มันจะเดินหน้าต่อไปเรื่องที่ผมลื้อมาทั้งหมดมันจะหยุดหมดไหม
คิดอย่างนั้นที่น่าห่วงอย่างนั้นมากกว่า
ผมห่วงตรงนั้น ท่านไม่ห่วงเหรอ?

วันนี้ทำทุกอย่างมันโปร่งใสมากยิ่งขึ้น มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
สำหรับที่อ้างว่ามันไม่เป็นธรรมไม่อะไรก็ไปฟ้องมา
ถามไปคนอยู่ในคดีที่คุณมาถามผมเออ ก็นี่ไงก็ผมบอกว่าไม่ให้เดินทางต่างประเทศ
คุณก็ดิ้นรนให้เขาออกไปดิ เขาหนีไปก็ก็อย่ามาโทษผม
คุณจะเอาทุกอย่างเวลาเดียวกันไม่ได้หรอก คุณไม่ให้ผมโอกาสผมทำงาน
แต่คุณจะเรียกร้องให้อีกข้าง มันก็เป็นอย่างเงี้ย ก็บอกแลกเอา แลกเอา
ต่างประเทศที่เขาเรียกร้องมาจะไปเยี่ยมญาติไปอะไรต่างผมก็ให้เสรีเขา

จับตัวมาก็สุดแล้วแต่ว่าเขาจะร่วมมือหรือเปล่าต่างประเทศเท่านั้นเอง
อะไรล่ะบิดเบือนต่างๆไว้เยอะแยะไปหมดข้างนอก
แล้วเราก็ไปคอยตามเขาเขียนให้เขามันก็เป็นอย่างเงี้ย อืม วันนี้นักการเมืองหรืออดีตรัฐมนตรีถ้าไปบนเวทีต่างประเทศไปพูดเรื่องสถานการณ์ในบ้านเราเรื่อง ก็ผมจะตามไปห้ามเขาได้ไหมล่ะ คือเราจะต้องมีการจับตาอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า จับจับตาแล้วมันจะถึงตัวเขาไหม
ก็ไปที่ก็ไปพูดเขาอยากจะพูดก็พูดแล้วคุณจะนับถือคนเหล่านี้ก็ตามใจของคุณ
ก็ไม่รู้ยังไม่พูดตรงนี้เรื่องของฝ่ายของคงเขาดูอยู่
ทุกอย่างมันเป็นโยนรัฐบาลหมด ไม่รู้จะทำอะไรก่อนอะไรหลังให้แบบนี้
ไม่รับอะไรกันเลยไม่ต้องการเข้าระบบระเบียบกันเลยมันก็เป็นอย่างเงี้ย
มันก็เป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนจะต้องร่วมกันรับผิดชอบทั้งหมด เพราะผมกำลังแก้คนทั้งประเทศ
พลังงานก็ต้องมาแก้ถ้าไปทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนี้อย่างเดียวอย่างนี้ทำไม่ได้
ก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันก็คือสิ่งที่จะต้องเสียไปก็คือ
สมมุติว่าพลังงานก็เสียค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ก็เนี่ยเขาเรียกว่าความรับผิดชอบร่วมกัน
มันถึงเวลามันมีความพร้อมมาอย่างประเทศไทยในทุกมิติพร้อมไหมยัง

การมีส่วนร่วมพร้อมไหมความรับผิดชอบมีไหม

นานแล้วก็นะครับท่านก็เห็นว่าทุกอย่างก็ทุกคน
ก็รู้อยู่แล้วว่าคอสชต้องการอะไรนะฮะทาง

นะครับท่านท่านก็ ท่านคะตรงจุดนี้มีข้อตกลงไหมคะว่าการเคลื่อนไหวของเขาในการดำเนินการเนี่ยมีในลักษณะใดได้บ้างคะในเรื่องที่เราผ่อนปลนให้เขาอะค่ะ ก็ผ่อนปลน

ก็ผ่อนปลนก็คือผ่อนปลนนะไม่เห็นต้องถามเลยนะครับ ก็ให้ไปนอกได้นะไปต่างประเทศได้
ก็แล้วแต่นี่แหละครับคือเป็นความก็เรื่องของตัวเองนะครับเป็นเรื่องของทางคนไปนะครับ
ว่าสมควรไหมที่จะทำอะไรให้ประเทศชาติในขณะที่คสช.และรัฐบาลพยายามทำทุกอย่างให้กับประชาชนและให้กับประเทศชาติ
ไม่ใช่ใจดี ก็ทำรู้แล้วว่าสองปีที่คสชทำมาเนี่ยทำทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าคสช ทำเพื่อใคร
ก็มันทำไม่ได้ยังทำไม่ได้ เพราะว่ามันมันไม่ใช่มันเข้าไปในภายในประเทศมันก็สับสนไปหมดนะเดี๋ยวก็นู่นเรื่องนู้นเรื่องนี้เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกอะนะครับ
ก็อย่างนี้ดีแล้วล่ะครับนะครับ
ไม่ใช่รอไปก่อนก็ทำอย่างเงี้ยก็ดีแล้วนะนะมันก็เรียบร้อยดี จะเกิดความสงบ
ผมไม่รู้อะ ก็อยากรู้ก็รู้ไปถามใครเองอะ
อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมากไม่ต้องถาม ไม่ต้องถามคือคสชไว้วางใจ
จบนะครับไม่ต้องไปคิดมาก

ไม่ได้มีใครกดดันไม่มีครับ
ไม่มี นะ